นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ผมจะใช้เวลาในช่วงสุดท้าย ของรัฐสภา
ในห่วงเวลา ที่สำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทย
พูดเป็นคนสุดท้ายของฝ่ายค้าน
ต้องจารึกเอาไว้ครับว่าวันนี้นะเป็นครั้งที่สอง
ที่รัฐสภาและประชาชน มีความพยายามให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฉบับถาวรทั้งฉบับ เพื่อเปิดทางให้มีการตั้งสสรจัดร่างรัฐธรรมนูญใหม่
และไม่ให้การร่างรัฐธรรมนูลของประเทศนั้น
ต้องมาจากปลายกระบอกปืน ของการทำรัฐประหารเพียงอย่างเดียว
การเสนอร่างรัฐธรรมนูญของภาคประชาชนที่นำเสนอโดย ไอ ลอ ต่อรัฐสภา
ทำให้ผมคิดถึงบรรยากาศครั้งแรกของประวัติศาสตร์การเมืองไทย
นั่นก็คือการการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญในช่วงหลังจากเหตุการณ์พฤษภาคม
ณตอนนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งความหวังที่จะเปลี่ยนไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
หลังจากที่เมืองไทยเพิ่งบอบช้ำจากการรัฐประหารโดยรอสช.
หลายภาคพยายามร่วมการผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพัน
เพื่อเปิดทางให้มีการแต่งตั้งสสรทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคชาติไทยรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยประกาศว่าจะเป็นการปฏิรูปการเมืองด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อเป็นกุญแจดอกสำคัญในการเปิดประตูไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนุนฉบับใหม่
ผลก็คือพรรคชาติไทยชนะเลือกตั้งเป็นรัฐบาลและเดินหน้าปฏิรูปการเมืองทันที
ในที่สุด การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด ก็สำเร็จเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน
โดยมีการเลือกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ตอนนั้นกระบวนการจัดร่างทำ รัฐธรรมนูญของสสรเดินหน้าไปด้วยแรงสนับสนุนของ การมีส่วนร่วมของประชาชนจำนวนมาก
ภายใต้สัญลักษณ์ธงเขียว ขณะเดียวกันตอนนั้น ก็เหมือนวันนี้ครับท่านประธานมีกลุ่มคนเสื้อเหลืองออกมาต่อต้านเช่นเดียวกัน
อย่างไรก็ตามบรรยากาศแห่งความหวัง ความต้องการที่จะประนีประนอม ความไว้เนื้อเชื่อใจของคนในสังคม
ถึงแม้จะมีแรงต้านไม่น้อยสุดท้ายสสรจะทำร่างรัฐธรรมนูญเสร็จ
รัฐสภาจึงลงมติให้ความเห็นชอบกับรัฐธรรมนูญปี สองพัน
พลังของประชาชนที่อยากเปลี่ยนแปลงบวกกับความจริงใจของผู้มีอำนาจในการผลักดันทำให้ตอนนั้น ประเทศไทยได้รัฐธรรมนูญปี
ที่จนถึงตอนนี้ก็ได้รับ
การยอมรับว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดี และประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย
สร้างการเมืองที่มีเสถียรภาพ มีประสิทธิภาพในการพัฒนาประเทศ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กงล้อประวัติศาสตร์ได้หมุนกลับมาอีกครั้ง
นี่เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ที่รัฐสภาและประชาชนมีความพยายาม
เพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานแตกต่างจากปี สองพันห้า
เพราะการอภิปรายรัฐธรรมนูญเมื่อวาน เต็มไปด้วยความหดหู่เต็มไปด้วยความอดสู
และที่ที่สำคัญที่สุดคือความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ความไม่ไว้วางใจในรัฐสภาเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง
พวกเรานั่งอยู่ในที่นี้ส่วนใหญ่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยด้วยกันทั้งสิ้น
เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยทางนิติบัญญัติ แต่ก็น่าแปลกใจว่าอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นอำนาจโดยปกติของรัฐสภา กลับถูกสมาชิกรัฐสภาด้วยกันเอง
พยายามลดทอนอำนาจตัวเองด้วยการหาช่องทางที่จะไม่ให้มีการตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ตลกร้ายที่สุดก็คือสมาชิกรัฐสภาไม่ไว้วางใจอำนาจของ ประชาชน อันนี้ช่างน่าละอายครับ
ตลอดการอภิปรายเมื่อวานทั้งวันผมเห็นแต่ความสิ้นหวัง
เราเห็นการอภิปรายโจมตีประชาชนว่าพวกเขารับเงินต่างชาติมาเพื่อสร้างความวุ่นวายบ้าง
มาแทรกแซงการเมืองไทยบ้าง หรือกระทั่งกล่าวหาว่ามีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลัง
หรือบางคนพยายามสร้างวัฒนกรรมการเมืองเดิมๆสร้างความเกลียดกลัวผี
โจมตีว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะพาอดีตนายกกลับประเทศ
ซึ่งเป็นการยกข้ออ้างต่างนานา
เหล่านี้ก็เพื่อจะเอามาเป็นเงื่อนไขในการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของภาคประชาชน
มองประชาชนเป็นอริราชศัตรูไว้วางใจให้มีอำนาจไม่ได้
ในขณะเดียวกันนอกสภาครับเมื่อวานขณะที่พวกเรากำลังอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ
นั่งเบาะนุ่มๆประชาชนอีกกลุ่มที่ต้องการจะมาอยู่ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้
พวกเขากลับถูกเจ้าหน้าที่รัฐใช้ความรุนแรง
ฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตามีคนโดนยิง ด้วยกระสุนจริง

ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหน้าที่ทำงานของเรา
รัฐสภาเป็นที่คลี่คลายความร้อนแรงของอุณหภูมิทางการเมือง

แต่กลับเป็นว่าเรากำลังจะขยายความรุนแรงให้เพิ่มขึ้นไปเสียอีก
ถ้าเราไม่อยากให้สถานการณ์บานปลายไปกว่านี้
นี่เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ถ้าเราต้องการจะให้ประเทศมีทางออก
พวกเราต้องช่วยกันเอาข้อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนเข้าสู่ระบบ
แต่ถ้าพวกเราผลักข้อเสนอของประชาชนลงสู่ท้องถนนอีกครั้ง
ก็เป็นการสร้างเงื่อนปมใหม่ที่จะทำให้โอกาสที่จะพูดคุยกัน
ซึ่งมีน้อยอยู่แล้วน้อยลงไปอีก
ท่านประธานครับผมอ่านหลักการและเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญภาคประชาชนทั้งสิบเอ็ดข้อแล้ว
ในเชิงหลักการผมเห็นด้วยทั้งหมด
เพราะเป้าหมายของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือการสร้างหนทาง กลับสู่ระบอบประชาธิปไตยให้กับประเทศไทย
หลักการทุกข้อเป็นหลักการพื้นฐานที่ต่างก็เคยเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญไทยฉบับก่อนหน้านี้มาแล้ว
เช่นรัฐธรรมนูลปี สองพันห้า
ดังนั้นข้อกล่าวหาว่าต่างชาติจะมาแทรกแซงการแก้รัฐธรรมนูญไทย
จึงเป็นบางเรื่องที่ท่านอาจจะจินตนาการมากเกินไป
ผมเข้าใจครับว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่าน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
เราจะร่วมการใช้เจตจำนงของประชาชนสถาปนาอำนาจรัฐธรรมนูญ
สุดท้ายครับ ประเทศของเราใช้รัฐธรรมนูญเปลืองที่สุด
เป็นอันดับต้นๆของโลก รัฐธรรมนูญทั้งหมด ยี่สิบ ฉบับของไทย
ส่วนใหญ่มาจากการรัฐประหาร และมีข้อครหาว่ารัฐธรรมนูญไทย
ฉีก ง่ายกว่าแก้ ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทหารจะเป็นคนกลุ่มเดียว
ที่สามารถแก้รัฐธรรมนูญได้ประชาชนอยากจะแก้ รัฐสภาอยากจะแก้
แม้จะเป็นอำนาจของตัวเองแต่มันทำได้ยากเย็นเหลือเกิน
อย่าให้การแก้ไขรัฐธรรมนูลเป็นเรื่องของทหารอีกต่อไป
พวกเรารัฐสภาต้องยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือสิ่งที่ทำได้
และอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูลต้องเป็นของประชาชน
ณจุดๆนี้ผมขอ ยืน วิงวอน ต่อหน้าทุกๆท่าน เพื่อนสมาชิก ทั้งสส และสว ให้รับร่าง ภาคประชาชน
ควบคู่ไปกับร่างยติหนึ่งและสอง
เพื่อให้เกิดสสรที่มีอิสระและไม่ผูกขาดกับชุดความคิดการเมืองใดการเมืองหนึ่ง
หากเรายังหาฉันทามติไปสู่อนาคตไม่เจอ
แต่เราก็สามารถ ถอดกุญแจ ความสำเร็จในอดีต
อย่างเช่นที่พวกเราและพวกท่านหลายๆคนเคยทำได้ในปี สองพันห้า
ทำได้มาแล้วครั้งหนึ่งในการหาทางออกให้กับประเทศไทยอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน